ชุมพรค่ะมีตำรวจถูกลอบทำร้ายนะคะ
ดักยิงอาการสาหัสเลยแล้วสถานที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นที่ที่พลุกพลาดด้วยคือใกล้ใกล้กับสนามกีฬา ครับ
คือคนอยู่ตรงนั้นกันเยอะแถวโรงเรียนด้วยนะคะ
สนามกีฬาด้วยเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มนึงเมื่อวานนี้นะคะ
หน้าโรงเรียนสะอาดพระเดิมวิทยาในอำเภอเมืองชุมพรตำรวจกู้ภัย
แล้วก็รีบลงพื้นที่เลยค่ะไปเจอดาบตำรวจธนารักษ์บุญประเสริฐ
หรือว่าดาบโอ๊ยวัยสี่สิบหกปีเป็นอดีตตำรวจสภ.เมืองชุมพร
ลาออกจากราชการตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วนะคะโดนยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิด
มีรอยกระสุนที่หน้าอกซ้ายหนึ่งแผลอาการก็คือม้ามแตกค่ะ
แล้วก็มีรอยกระสุนที่ลำคออีกหนึ่งแผลด้วย ทั้งสองจุดกระสุนทะลุออกด้านนอกนะคะ
สภาพของดาบตำรวจธนารักษ์ก็คือนอนนิ่งไม่ได้สติแล้วก็มีเลือดออกมากค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็เข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวเข้าห้องฉุกเฉินทันที กล้องวงจรปิดหลังโรงเรียนบันทึกวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะนี่นะฮะรถสีขาวที่เป็นรถกระบาดเป็นรถคันก่อเหตุ
ส่วนหน้าที่สีเหลืองที่เดินอยู่เนี่ยคือดาบตำรวจธนรักษ์ ครับ
กำลังจะเดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์จะขี่รถกลับบ้านหลังจากที่ออกกำลังกายที่สนามกีฬากลางจังหวัดชุมพรเสร็จ
ทีนี้ค่ะพอเดินผ่านรถกระบะคันนี้ค่ะ ผ่านไปสักพักหนึ่งจะเห็นว่ารถกระบะ ออกตัวแล้วกลับรถ
กลับรถแล้วก็ขับตามดาบตำรวจธนารักษ์ไป นี่เห็นไหมคะ ออกมาแล้ว
ค่ะออกมาเพื่อกลับรถแล้วก็ขับตามที่ดาบตำรวจธนารักษ์เดินไปเนี่ย
เมื่อกี้เขาเดินเลี้ยวซ้ายไปตรงหัวมุมใช่ไหมคะ อืม ครับโอ้ยเลี้ยวซ้ายไปนู่นละ
ออกมา ถอยรถกลับไป แล้วคลิปเนี่ยมันจะสิ้นสุดตอนที่รถเนี่ย นี่มาถอยรถอยู่ ครับ
ซ้ายตามดาบตำรวจธนารักษ์ไปครับ ทีมข่าวเราก็เลยจำลองเหตุการณ์นะคะ
ตามคำบอกเล่าของคนที่เห็นเหตุการณ์ว่าเอ๊ะหลังจากที่เลี้ยวรถทางซ้ายไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าพอรถเลี้ยวซ้ายไปแล้วเนี่ยนะคนร้ายเนี่ยลดกระจกลง
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดแต่ละนัดห่างกันแค่ห้าวินาที
แล้วก็เห็นดาบตำรวจธนารักษ์เนี่ยวิ่งหนีไปแล้วก็ล้มห่างจากจุดที่ยิงประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวเราจำลองเหตุการณ์เลยนะเมื่อสักครู่นี้กลับรถตรงจุดเดียวกันกับที่คนร้ายทำ
อ่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงมุมนี้เลยตามดาบตำรวจธนารักษ์ไป
เลี้ยวมาประมาณเนี้ย
แล้วเขาบอกว่าสักพักหนึ่งรถคันนี้ก็ลดกระจกลง แล้วก็ยิงใส่ดาบตำรวจธนารักษ์เลย
อืม
เนี่ยค่ะเหตุเกิดหน้าโรงเรียนเลยนะจุดนี้เลยค่ะ นี่เลยนะฮะ
แต่จังหวะจุดนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดมองไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วนะคะเห็นจับได้แค่ตอนที่เลี้ยวซ้ายไปเท่านั้น
ทีมข่าวเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุก็อย่างที่บอกค่ะ
ตรงนี้เป็นย่านพลุกพลาดเลยนะคะ
เพราะมีทั้งโรงเรียนมีทั้งโรงพยาบาลแล้วก็สนามกีฬา
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหเวลาทุ่มนึงเนี่ยเวลาเกิดเหตุเนี่ย
คนนี่แน่นเลยเพราะว่าคนจะมาออกกำลังกายกันค่ะ
แล้วจุดที่ดาบตำรวจธนารักษ์ล้มเนี่ยร่องรอยกองเลือดยังอยู่เลยนะคะ
แล้วก็มีรอยที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดกระทบของหัวกระสุน
ที่ใช้ยิงดาบตำรวจธนารักษ์ด้วยซึ่งยังหาหัวกระสุนไม่เจอค่ะ
ตำรวจกำลังเร่งค้นหาอยู่นะคะ
ส่วนอาการของดาบตำรวจธนารักษ์ค่ะล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทันที

แต่เบื้องต้นยังไม่อนุญาตให้ใครเยี่ยมค่ะไม่ว่าจะเป็นญาติญาติหรือว่าครอบครัว
มีแค่พนักงานสอบสวนที่ได้เข้าไปเยี่ยมเมื่อช่วงเช้านะคะ
แต่ก็ยังไม่สามารถสอบปากคำได้
เพราะว่าคุณหมอใส่เครื่องช่วยหายใจจากบาดแผลที่ถูกยิงที่ลำคอ
ก็เลยยังไม่สามารถพูดคุยกันได้
พันธุ์ตำรวจเอกชนินนรงน้อยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชุมพรบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างปูพรมไล่ติดตามกล้องวงจรปิด
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยด้วยความที่พอเป็นย่านคนพลุกพลาด

แล้วก็คาดนะคะว่าประเด็นการเกิดเหตุ
น่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
แต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นอื่นออกไปนะคะ
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำดาบตำรวจธนารักษ์

ก็บอกว่าขอตำรวจทำงานน่าจะจับคนร้ายได้แน่นะคะ
เบื้องต้นค่ะมีเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด

นำอุปกรณ์ตรวจหาโลหะมาตรวจที่เกิดเหตุแล้ว
เพราะว่าต้องการจะหาพยานวัตถุสำคัญ
ก็คือหัวกระสุนที่คนร้ายใช้เกาะเหตุให้ได้
ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงกว่านะคะ
พบร่องรอยแล้วก็วัตถุบางอย่าง
แต่ว่าก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร

ส่วนพี่สาวของดาบตำรวจธนรักษ์นะคะ
ก็พูดคุยกับทีมข่าวให้ข้อมูลบอกว่า

ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัว
ก็เลยไม่รู้จริงว่าน้องชายมีความขัดแย้งกับใคร
หรือว่าไปมีปัญหากับใครหรือเปล่า
แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องที่ทำให้ต้องลาออกจากราชการค่ะ

ทำไมถึงลาออกจากตำรวจล่ะ
น้องก็บอกว่าไม่มีอะไร